มีบรรยากาศกันบ้างสักนิดนึงนะ

ใช่แล้วก็มีให้เข้ากับบรรยากาศแบบนี้
แน่นอนค่ะช่วงนี้มันจะฟินไหมล่ะคุณหรือมันจะขนหัวลุก
ยังไงดีเราจะเป็นเที่ยงกินฟินเที่ยวแบบฮาโลวีนดีไหมคุณ
นี่กระดูกก็โผล่แล้วคุณมีอะไรบนหัวน่ะ

ก็ต้องนิดหน่อยนะคุณเนาะมี แต่ง อะไรนิดๆหน่อยๆอ่า ตุ๊กตา อะ มีให้เข้าบรรยากาศ
นี่และเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยเนี่ยเป็นบรรยากาศแบบ

หลอนหน่อยหลอนหน่อยพาไปดูเลยค่ะ
แต่ต้องโปรโมทก่อนเรามีกิฟต์การ์ดห้าร้อยบาทจากเซ็นทรัลมอบให้คุณด้วยนะ

อันนี้แจกจริงอันนี้ไม่หลอกแน่นอนนะคะ

ผีเนี่ยมาจากหลายชาติ

คุณเห็นไหมล่ะผีตาโขน

มีผีบุ้งเต้าเนี่ย

ใครเห็นภาพแบบนี้แล้วอยากมาเที่ยวเลย
ตุ้นการท่องเที่ยวช่วง high season ตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะคุณสืบสกุลว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มกลับมาละ
คึกคักรวมถึงธุรกิจขนส่งโรงแรมร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวรับลมหนาว
และที่สำคัญทะเลหมอกทั้งหลายแหล่
ภูทอกภูกระดึงภูเรือภูลมโลภูผาหมอโอ้ยน่าไปเที่ยวทั้งนั้นเลย
ใครอยากไปแวะไปได้ที่จังหวัดเลยนะคะ
เป็นสีสันบรรยากาศฮาโลวีนนะฮะที่เลยนะครับพาไปดูผีวิ่ง
คุณผู้ชมโอ้โหผีที่นี่นะอยู่นิ่งไม่ได้ต้องวิ่งป่วนเมืองครับ
เพราะว่ามาเป็นพันเลยโผล่ในงานปล่อยผีวิ่งป่วนเมืองด่านนอกฮาโลวิน
คุณผู้ชมฮะนี่จัดขึ้นนะฮะที่เมืองด่านนอกอำเภอสะดาวนะฮะ
ชายแดนไทยมาเลเซียนะครับเป็นการวิ่งแต่งหน้าผี
ทั้งแบบน่ากลัวแบบน่ารักนี่

หน่อยหนุ่มบางคนนิดหน่อย
แต่เสื้อผ้าการวิ่งเขาก็สีออกดำทึมนะคุณนะ
บางคนเลือดเต็มตัวพี่วิ่งไหวไหมนะครับ

รวมระยะทางวิ่งไม่ไกลมาก ห้า กิโลเมตรนะครับ
สำหรับผีชุดราตรีตาตลนวิ่งถือพวงกรีดระยะทาง ห้า กิโลเมตร
คุณนะเขาบอกว่าเป็นชุดผีที่น่ากลัวที่สุดของงานนี้

เออนะครับแล้วก็ใครก็เข้าเส้นชัย
ก็ได้รับรางวัลกันไปนี่ในการประกวดผีนะคุณนะ

เป็นกุมารตัวน้อยก็มาอันนั้นพวงหลีดน่ะนะคะ
ที่ถือพวงหลีดนั้นได้รางวัลไปใช่ไหม
คนก็มาทั้งโรงเลยนะฮะ
คุณผู้ชมต่อกันเลยค่ะเรื่องของวิญญาณ
เรื่องของวิญญาณเขา เชื่อว่าเนี่ยเป็นวิญญาณบรรพบุรุษค่ะ เต่าตัวนี้นั่น แหละคุณผู้ชมบางคนเรียกเต่าเหลือง บางคนเรียกเต่าขมิ้น วิญญาณอะไร ครับ เต่า เนี่ยเหรอฮะครับ
ซึ่งนี่เต่าเหลืองหรือว่าเต่าขมิ้นเนี่ยคนที่เขาเจอเขาเชื่อนะว่าเป็นวิญญาณบรรพบุรุษมา
แล้วมันก็คลานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเข้าบ้านเลขที่หกหกหนึ่งค่ะ
อยู่ที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลเข้าสามรอบแล้วอะคุยกับพี่เจ้าของบ้านเขาบอกว่า
กลางปีนะนะเต่าตัวเท่าฝ่ามือสีเหลืองตัดดำคนอื่นเขาเรียกว่าเต่าเหลืองใช่ไหมคลานเข้าบ้าน
พี่ก็จับไปปล่อยในสวนยาง หลังจากนั้นต้นเดือนที่ผ่านมาเต่าเหลืองก็มาอีกเอาก็เอาไปปล่อยอีก
ล่าสุดมันมาอีกค่ะแล้วมารอบนี้นะมายืนอยู่หน้าประตูบ้านเลย
แล้วพอเห็นหน้าพี่เขาเนี่ยเต่าตัวนี้มันทำท่าไงรู้ไหม
มันพังงกหัว

ใช่นี่พองกหัวพยักหน้าเหมือนจะสื่อสารอะไรบางอย่าง
พี่เขาเลยบอกว่านี่เป็นวิญญาณบรรพบุรุษมาเกิดเป็นเต่าแน่เลย
เพราะว่าพี่พูดอะไรนะเหมือนมันจะตอบโต้พี่ตลอดเลย
นี่พี่เอาไปปล่อยสองรอบสามรอบแล้วมันยังกลับมาที่เดิม
รอบนี้ พี่ไม่เอาไปปล่อยก็ได้เลี้ยง ไว้ก็ได้ ฮะ ด้วย มั้ง
มันก็ไม่ไปไหนหรอกค่ะตอนนี้กลายมาเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้ว
เขาก็บอกว่าที่ผ่านมานะเคยเอาบ้านเลขที่พี่เขา
เมื่อกี้ที่บอกหกหกหนึ่งไปเสี่ยงโชคมีถูกด้วยนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะ
ดวงจะมาหาพี่อีกหรือเปล่าในงวดวันพรุ่งนี้นะคะ
เอาล่ะเราเฉลิมฉลองฮาโลวีนนะฮะ
ด้วยการแจกของรางวัลคุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกับเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยกันดีกว่านะฮะ
คำถามวันนี้ง่ายนิดเดียวครับ
ถามว่าผีตาโขนเป็นสัญลักษณ์ประเพณีผีประจำจังหวัดอะไร
คุณสืบสกุลดิฉันบอกสถานที่เฉยที่จัดงานเผื่อใครจะไปเที่ยว

ริยาพูดไปนะฮะส่งคำตอบมาได้คำตอบสั้นได้เลยนะฮะ
หรือว่าอยากจะส่งคำอธิบายอะไรมาก็ได้นะครับ
แต่อย่าลืมส่งคำตอบมาแล้วติดแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของท่าน

รีบเลยนะคะส่งคำตอบมาเลยค่ะคุณผู้ชม
มอบให้กับผู้โชคดีแจกจริงไม่หลอกแน่นอนค่ะ
ขอบคุณเซ็นทรัลด้วยนะฮะในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี
รับกันไปเลยนะฮะรีบส่งมานะครับ